ติดตามบรรยากาศกันนะครับจากการรายงานของคุณวรันธรสมกิจรุ่งโรจน์นะครับ
บรรยากาศก่อนที่งานแถลงข่าวจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายครับ
ด้านในนะคะทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะคะ
ซึ่งงานแถลงข่าววันนี้ค่ะขั้นตอนนะคะก็จะเริ่มต้นขึ้นจากเพลงเปิดตัว
ถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ และถ้วยแชมป์ค่ะที่ ถูกซ่อนไว้อยู่ด้านล่างเวทีนะคะ
ให้ทุกๆคนได้สัมผัสถ้วยแชมป์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปพร้อมๆกันค่ะ
หลังจากนั้นนะคะนักเตะจะค่อยๆทยอยกันเดินออกมาจากด้านหลังเวที
จนครบเมื่อครบแล้วค่ะก็จะมีวินาทีแห่งการเฉลิมฉลอง
และในช่วงของการสัมภาษณ์นะคะ จะมีผู้ที่เข้าร่วมสัมภาษณ์
เริ่มตั้งแต่คุณวิชัยและคุณอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภานะคะ
ส่วนนักเตะนะคะ เบื้องต้นค่ะ มีนักเตะสองคนที่จะมาร่วมสัมภาษณ์บนเวทีนะคะ
ก็คือเวสมอร์แกนกัปตันทีมและแคชเปอร์ชไมเคิลผู้รักษาประตูค่ะ
ในช่วงเวลาของการสัมภาษณ์นะคะ เหล่านักเตะที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการสัมภาษณ์บนเวทีค่ะ
หลังจากเปิดตัวเสร็จแล้วก็จะเดินลงมาแล้วก็นั่งอยู่ณเก้าอี้นะคะ
หลังเชือกสีฟ้าเส้นสีฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
นั่งรออยู่ตรงนี้ตลอดช่วงเวลาของการสัมภาษณ์และท้ายของงานแถลงข่าวค่ะ
เหล่านักเตะทุกๆคนจะขึ้นไปรวมตัวกันอยู่บนเวทีอีกครั้งเพื่อถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
นี่เป็นความพร้อมนะคะเหล่าทีมงานกำลังเตรียมความพร้อมกันเต็มที่